มแล้วท่วมอีกคนรักก็ปลีกจะคิดบอยบิน โอ้โห

สามท่านครับ อ่านข่าวเสร็จกี่โมงครับเนี่ย วันนี้
เดี๋ยวคงต้องมาช่วยผมหาว่าหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้ไม่ได้กินแล้วนะครับใครจะไปซื้อก็ระวังกันหน่อย
ช่วงนี้โอ้โหน้ำขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวาน
วันนี้เขาบอกว่าจะถึงจุดที่เรียกว่าถึงจุดที่จะไต่ระดับไปถึงจุดสูงสุดนะครับ
ของวันนี้ซึ่งจะทำให้หลายพื้นที่เนี่ยในตัวเมืองเพชรบุรีเนี่ยต้องเจอกับ
น้ำที่เข้ามาสร้างความเสียหายเกิดขึ้น
ดังนั้นใครจะสัญจรไปในเส้นทางบริเวณดังกล่าว

ตรวจสอบการประกาศเตือนของทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย
เพราะเมื่อวานในช่วงสักบ่ายสามบ่ายสี่ฝนตกหนักเลย
ที่ตัวเมืองเพชรนะฮะน้ำมันเติมลงมาฮะ
แล้วก็หลังจากนี้ฝนมีโอกาสตกต่อเนื่องด้วย
นะครับปกติเขาบอกว่าฝนที่ตกที่เพชรบุรีเนี่ยนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณทางตอนกลางประเทศไทยเนี่ย
ตกหนักเยอะจริงจะเป็นช่วงเดือนตุลาคม

นะครับสองเดือนนะครับตกต่อเนื่องนะครับ
หลายคนก็กังวลว่าเอ๊ะหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าสถานการณ์หลังจากนี้
ฟ้าฝนเป็นยังไงเพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

เป็นการตรวจสอบสถานการณ์ฝนช่วงเช้าวันนี้จะสังเกตว่าเช้าวันนี้ฝนนั้นค่อนข้างที่จะน้อยนะครับมีอยู่บางจุดบางพื้นที่เท่านั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่
ตอนบนประเทศไทยนะครับฝั่งที่ติดกับลาวซะส่วนใหญ่กับในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเช้านี้มีจุดไหนที่ต้องระวังฝนกันบ้างใครจะออกจากบ้านฟังดีๆนะครับจุดที่มีโอกาสเกิดฝนเนี่ยนะครับในบริเวณจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียง
รายลำปางพยาวแพร่น่านนะครับส่วนอีสานก็คือเลย
น้องคาย บึงกาฬ อำนาจเจริญ อุบลราชธานี
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็ประกอบไปด้วย
ระนองชุมพรพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูนนะครับ

มีบางพื้นที่ที่ตอนนี้ระดับน้ำล้นตลิ่งแล้วนะครับ
ที่สถานีท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับน้ำล้นตลิ่งนะครับ
สถานีอากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร

ที่สถานีเมืองเพชรบุรีนะครับจังหวัดเพชรบุรี

สถานีคลองพระปรงสะแก้วครับ
น้ำล้นตลิ่งอีกหนึ่งจุดก็คือบ้านดุงอุดรธานี
น้ำล้นตลิ่งนะครับใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว
ต้องระวังด้วยนะครับขนเข้าของท้อง

ส่วนนี้เป็นภาพของลักษณะประเทศไทยของเรา
คุณผู้ชมดูลักษณะประเทศไทยคร่าวก่อน

คือบริเวณที่มีลักษณะการก่อตัวของแนวภูเขา
ไล่ยาวมาตั้งแต่บริเวณทางตอนบน

นะครับปีกตะวันออกก็คือฝั่งที่ติดกับลาว
จะสังเกตว่าในช่วงที่ผ่านมาจะมี ฝนเข้ามาออกัน
บริเวณพื้นที่ที่เป็นแนวภูเขาซะส่วนใหญ่

เมื่อวานเนี่ยนะครับก็จะไปเรียงตัวกันแนวระนาบเลยนะครับ
ตั้งแต่ตอนบนก็คือภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงภาคใต้
ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากพายุสองลูกนี้
มีการดูดเอาความชื้นดูดเอาฝนเข้าสู่ศูนย์กลางพายุสองลูกนี้
ที่จะขึ้นฝั่งที่ ขออภัยนะครับขึ้นฝั่งที่ประเทศเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นต่อไปในวันสองวันนี้
ซึ่งแบบนี้นี่เองแหละครับก็ทำให้มรสุมนั้นมีการพัดเอาความชื้นเข้ามาสะสมมากยิ่งขึ้นในระยะนี้นะครับ
ภาพเมื่อสักครู่นี้ถ้าหากคุณผู้ชมสังเกต
จะเป็นภาพการก่อตัวของร่องมรสุมถ้าหากดูในช่วงเดือนตุลาคมแถวที่
สามนะครับเส้นปะแถวที่สามจะพบว่าซึ่งเส้นปะแถวที่สามเนี่ยจะพาดผ่านบริเวณตอนกลางประเทศไทยปกติแล้ว
ก็จะไปอยู่ช่วงเดือนตุลาคมนะครับจะเป็นจุดหลักที่จะได้รับอิทธิพลจากแนวร่องฝน
จะมาพาดผ่านในบริเวณดังกล่าวแต่ว่าปีนี้ก็มาเร็วกว่าปกติ
อย่างที่ได้ติดตามข่าวกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
เพราะว่าแน่นอนหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนก็จะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้น
นี่คือพายุสองลูกนะครับที่มีการดูดเอากระแสลมเข้าสู่จุดศูนย์กลาง
ในวันนี้กับวันพรุ่งนี้พายุลูกนี้จะค่อยเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งนะครับ
ก็จะทำให้บทบาทในการดูดเอาความชื้นจากบริเวณตอนบน
ที่ช่วยภาคเหนืออีสานตอนบนในช่วงที่ผ่านมาให้ฝนลดลงเนี่ย
ก็จะทำให้พายุลูกนี้ค่อยอ่อนกำลังครับ
ฝนที่ลดลงจะค่อยเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
โดยจุดที่ต้องระวังดีก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งที่ติดกับประเทศลาวเลยครับ
ภาคเหนือจังหวัดน่านพยาวนะครับเชียงใหม่เชียงรายต้องระวัง
ส่วนในบริเวณพื้นที่อีสานนี่คือตอนบนของภาคอีสาน
ส่วนสถานการณ์คลื่นนะครับคุณผู้ชมดูคลื่นสีม่วง
วันนี้จะเริ่มกลับมาแล้วนะครับช่วงเย็นวันนี้
แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์
คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลาง ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับไปจนถึงสุดสัปดาห์จะสังเกตว่าจุดที่เป็นสีชมพูชมพูคือจุดที่มีน้ำฝนสะสมเป็นจำนวนมากนะครับก็จะปกคลุม เป็นแนวยาวเลยนะครับในบริเวณปีกตะวันตกของ
ประเทศไทยฝั่งนี้โชคดีหน่อยมีแนวภูเขากันไว้นะครับ
ดังนั้นจึงทำให้ฝนไม่เข้ามาเมืองไทยของเรามากนักนะครับ
แต่ว่าบริเวณฝั่งนี้ครับเป็นภูเขาแต่ว่าภูเขาเตี้ยนะครับ
ดังนั้นจึงทำให้ฝนข้ามภูเขาได้ง่ายกว่า
แล้วก็ไปสะสมตามแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่าง
ดังนั้นน้ำจากภูเขาต่างที่อยู่ด้านบนไหลลงมารวมกันตรงนี้
จึงทำให้อาการสาหัสเป็นพิเศษ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยด้วย
นี่นะครับเดี๋ยวตอนนี้ต้องไปเก็บโง่หายของผมก่อนแล้วกัน
ว่าโอ้โหหายไปหมดเลยเขาบอกเที่ยงนี้มาอีกนะครับ
ท่านเดี๋ยวเสร็จแล้วมาช่วยผมเก็บด้วย
ตามหากันเดี๋ยวเขาบอกว่ามีเครื่องสูบน้ำตรงนี้

โหนั่นสิเนี่ย